เห็นไหมคนที่เขาไปที่นี่เนี่ย
แล้วไงตอนนี้คึกคักสุดสุดไปเลยค่ะ เธอก็มานานแล้ว
นะแต่ยังทิ้งความดังเอาไว้เนี่ย
นี่วัดแทบแตกคนไปเยอะมาก
เป็นอีกหนึ่งวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมีสาธุชนไปไหว้พระขอพรกันเยอะ
วัดแม่นางปลื้มตั้งอยู่ที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สังเกตดีๆนะจะมีทั้งชาวไทยมีชาวต่างชาติค่ะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดโดยเฉพาะวิหารเก่าแก่ที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวหรือพระพุทธนิมิตมงคลศรีรัตนตรัย
บอกเลยว่าแทบจะไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวนะแต่ไม่เป็นไรไปด้วยจิตศรัทธา ไปนานแค่ไหนรอคิวยังไงก็รอได้
ปฏิมากรรมรูปปั้น รูปสิงล้อมค่ะคุณผู้ชม

ว่ากันว่าเป็นความสวยงามทางสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่โบราณ

แล้วองค์เจดีได้ใหญ่มากจริง

มุมที่ลิซ่าเคยใส่ชุดผ้าสิ้นไทยมาถ่ายรูป
เลยเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คว่าใครมาที่วัดแม่นางปลื้มต้องมายืนจุดนี้
มันกลายเป็นจุดที่ว่าจะต้องต่อคิว
เพื่อจะไปถ่ายรูปแบบเดียวกันกับลิซ่า
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องใส่ชุดที่เหมือนน้องลิซ่ามาด้วย

เออสวยงามกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ให้รู้ว่าครั้งหนึ่งน้องเขาเคยมา
ใครจะมาตามรอยลิซ่าจะได้เห็นว่าเขาถ่ายแบบไหน
จะโพสต์ท่าเดียวกันมุมเดียวกันยังไงก็ได้เลย

รู้เลยรู้เรื่องผู้หญิงเยอะอะ

แม่ไม่ใช่ของผมคนอื่นมา